เจ้าของบ้านเขาโอ้โหช้ำใจเหลือเกิน

แล้วดูแลรักเหมือนลูก
แต่จู่ค่ะโดนหมาที่เพื่อนบ้านเขาเลี้ยงไว้เนี่ย

นี่คือตายยกล้าวเลยนะคะเป็นยี่สิบตัว
เสียหายไปกว่าครึ่งแสนนะคะ
นางประมวลโกสาจันทร์อายุห้าสิบแปดปี
แล้วก็คนในครอบครัวสลดใจเหลือเกิน
ต้องช่วยกันเก็บซากไก่ชนที่ตาย

เอามากองรวมกันกว่ายี่สิบตัวค่ะ
แล้วบางตัวนะเจ็บมากทนไม่ไหว
เจ้าของเห็นบอกว่าตอนที่เก็บมาเนี่ยนะ

คนในบ้านก็มองด้วยความเศร้าสลด
ไก่เนี่ยอุตส่าห์ธนุถนอมอุตส่าห์เลี้ยงดูมาอย่างดี
ท้ายที่สุดถูกสุนัขกัดตายยกเล้า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหมู่หนึ่งตำบลหนองบัวอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะคะ
สอบถามนางประมวลเจ้าของเนี่ยก็เล่าให้ฟัง
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเช้ามืดตอนตีสี่ตอนนั้นน่ะฉันก็ไปกรีดยางพารา
แล้วลูกสาว โทรมา บอกฉันบอกว่า แม่แม่มีหมาสี่ตัวที่เขาอยู่เขียงหมูใกล้บ้านเนี่ย คู่ กรณีคงจะมา
เข้ามากัดกินไก่ชนในร้าวเราโดนไปยี่สิบกว่าตัว
แล้วตอนนี้เขาบอกว่า ตอนที่ทำล้าวไก่เนี่ยนะทำอย่างดีเป็นสิบล้าว
แต่ดูสิไก่มันตายมันเจ็บแบบนี้
นางประมวลก็เลยรีบกลับบ้านมาดูเห็นสภาพไก่ชนที่ลูกเขย
ซึ่งเป็นตำรวจอยู่ที่สนวังทองหลวง
นะคะเขาเลี้ยงไว้บาดเจ็บเลือดโชคแบบนี้
ตายยี่สิบกว่าตัวเสียหายรวมแล้วห้าหมื่นกว่าบาท
หลังจากเกิดเหตุก็เลยรีบโทรแจ้งลูกเขยเลย

ส่วนซากไก่ที่ตายก็ชำแหละแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านไปนะคะ
ส่วนเจ้าหมาที่มากัดไก่จนตายก็รู้ว่าเป็นของเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านเขาเป็นเจ้าของเขียงหมูชื่อว่าโจ

แล้วก็เล่า ว่า สุนัข สี่ตัว้ เนี่ยมัน เป็นสุนัขจรจัดที่มาอยู่ที่บ้านโอ้ โอ้โอ้ โอ นี่ ไก่ชน
ก็สงสารเลยให้ข้าวมันกินไม่ได้ไปไหนมันก็ไม่ได้ไปไหน
พอมารู้ว่ามันมากินไก่ไก่ชนของเพื่อนบ้านของนางประมวล
เดี๋ยวโจจะขอรับผิดชอบเอง
แต่ถ้าเกิดจะให้รับผิดชอบทั้งหมดคงไม่ไหว
อันนี้คือเจ้าของหมาบอกเนี่ยนะคะ
ส่วนทางด้านพนักงานสอบสวนสนวังทองหลวง
ก็ให้คู่กรณีคุยกันก่อนเคลียร์เจรจากันก่อน
ถ้าเกิดตกลงกันไม่ได้ทางด้านผู้เสียหาย
เขาจะดำเนินคดีก็จะต้องเรียกทั้งคู่
มาสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย